เรามาดูพี่ตูนวิ่งตากอากาศหน่อย
ตอนนี้เนี่ยวิ่งเซตสองอยู่นี่เห็นเริ่มเซตสองประมาณสักชั่วโมงครึ่ง

ตั้งแต่ตีสามกว่าแล้ววันนี้นะคะวันที่ห้าสิบสาม
ครับใกล้เต็มทีแล้วนะคุณ
ใช่ โค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้เต็มทีโค้งสุดท้ายแล้วจะถึง
บรรยากาศเช้านี้เป็นอย่างไรครับคุณมริดีครับ
ค่ะ เช้านี้นะคะ วิ่งตั้งแต่ตีสามเลยค่ะ ครับ
ฝ่าลมหนาวเพราะว่าอุณหภูมิต่ำถึงประมาณ สิบ องศาเซลเซียส
ได้นะคะที่หน้ามหาวิทยาลัยพยาวนะคะ

ถือว่าเป็นวันที่ ห้าสิบสาม ของโครงการวิ่งเก้าคนละเก้า

คุณตูนบอดี้แลมแล้วก็ทีมงานวิ่งเซตที่หนึ่ง
คือ Coming to town. มีชาว บ้าน
ชาวบ้านเอามาให้พี่ตุ๊กก็น่ารักใส่วิ่งตลอดเลย
นี่แหละครับโอ้โหแล้วก็มีปลาเกร็ดเป็นเงินด้วยเนอะ
เกร็ดเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าร้อยนะครับ
ก็เอามามอบให้กับพี่ตูนแล้วก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่กัน
นี่คุณหมอพยาบาลมารอกันเต็มเลยนะครับ
ลงจัดด้วยนะคุณ ดูสิ หมอกลงจัดนะฮะ พี่ตูนนี่เจอทุกสภาพอากาศเลย
ใต้ก็ฝนใช่ไหมป่าก็ร้อนแล้วก็นี่มาเจออากาศหนาวนะคะที่ภาคเหนือ
ก็การให้กำลังใจของประชาชนแต่ละกลุ่มก็มีความแตกต่างกันเห็นไหม

พยาบาลก็จุดเทียนให้กำลังใจพี่ตูนนะครับ
เป็นการต้อนรับพี่ตูนแล้วก็เหมือนทำพิธีให้กำลังใจ
ทำพิธีให้ขวัญให้อะไรกันเนี่ยนะ

คือช่วงโค้งสุดท้ายพี่ตูนแข็งแรงมากขึ้น
คุณก้อยรัชวินเองให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้เหมือนกัน
ดูเหมือนว่าโค้งสุดท้ายไม่ใช่ว่าจะอ่อนแรงลงเลย
ฮึดแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นวิ่งเร็วกว่าเดิมด้วย
เป็นเพราะว่าข้างในร่างกายเขาเซ็ตตัวแล้วล่ะ
ใช่ฮะแล้วก็พี่ตูนก็ได้รับเข็มฉีดยายักษ์ที่ทำจากเงินจากแบงค์
แล้วก็หมวกพยาบาลที่ทำจากแบงค์เป็นสัญลักษณ์ว่า
นี่คือเงินบริจาคของคุณหมอและพยาบาลที่นั่นนะครับ

ตลอดเส้นทางเราก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกันบรรยากาศเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นจุดเซตแรกนะคะคุณอริยา
ที่มีนักศึกษาและพยาบาลมาต้อนรับ

นักศึกษาพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานี
ก็จุดเทียนปฏิญาณตนว่าจะทำงานเพื่อประชาชน
แล้วก็ถือว่าเป็นการจุดเทียนต้อนรับพี่ตูนด้วย
แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนพยาวพิทยาคม
ก็มาตั้งวงดุรยางเล่นเพลงแสงสุดท้ายต้อนรับด้วย

ก็ไปจบเซตแรกที่ปั๊มปตทฟูแสงเซอร์วิส
ในเวลาหกนาฬิกาห้าสิบนาที
ระยะทางที่วิ่งในเซตแรก ยี่สิบสองจุดสาม กิโลเมตร

พี่ตูนก็หยุดพักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ออกวิ่งต่อเซตที่สองนะคะ
จากปั๊มปตทฟูแสงเซอร์วิสแปดโมงเช้า
แล้วก็จะไปจบที่เทศบาลตำบลแม่ปืม

ครับเมื่อกี้พี่ตูนก็หมวกซานตาคลอสคุณก้อยก็หมวกแองกี้เบิร์ดใช่ไหม ระยะทางเซตที่สองเนี่ยนะคะประมาณสิบกิโลเมตรหน่อยๆถ้า
กลางอุณหภูมิเนี่ยก็ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียส อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ สาวข้างกายพี่ตูนก็
คือคุณก้อยที่ถือถุงรับเงินบริจาคนะคะ
วันนี้กำหนดวิ่งเอาไว้ทั้งหมด ห้า เซต
โดยเซตสามจะไปจบที่ที่ว่าการอำเภอแม่ใจที่จังหวัดพยาว
ส่วนเซตสี่นะคะจะไปจบที่โรงเรียนปูแกงอำเภอพานจังหวัดเชียงราย

จะไปจบที่บริษัทธนาเกรนพอลิช

ก็เยอะนะสำหรับวันนี้ถ้าเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะฮะ

ก็มีเซตแรกเนี่ยมีคุณกนิษฐ์สารสินเป็นพิธีกรมาร่วมวิ่ง
เซตที่สองก็มีคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น

นางบอกว่านางจะวิ่งไปให้ถึงสุดเลย

ค่ะมีอีกหลายคนนะคุณ

เซตสามมีคุณนายมีนายนภัสมาด้วย

ก็ไปร่วมวิ่งสร้างสีสันในโครงการด้วยค่ะ
โอ้โหก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องยอดบริจาคกันนะฮะ
เรามาพูดถึงกิจกรรมคู่ขนานกันบ้างดีกว่า

เพราะนอกจากพี่ตูนและคณะวิ่งอยู่ใกล้จะถึงเชียงรายแล้ว
กิจกรรมคู่ขนานในพื้นที่อื่นก็มีนะครับ
โดยไปดูที่เชียงรายที่วัดศรีดอนชัยอำเภอเชียงของนะครับ
นายทัศนัยสุธาพฤษในอำเภอเชียงของ
พร้อมด้วยประชาชนและพี่น้องกลุ่มชาติภัณฑ์หลากหลายชนเผ่า
ก็ได้นำธนบัตรฉบับใบละ๑๐๐บาทบ้าง๕๐๐บาทบ้างนะครับ
ซึ่งได้รับบริจาคจากการวิ่งระดมทุนในพื้นที่อำเภอเชียงของ
แล้วก็เส้นทางระหว่างอำเภอเชียงของถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก่อนหน้านี้รับมาแล้วรับเงินมาแล้วนะ

ร้อยทำเป็นตุงแบบล้านนาอ๋อ

ทำเป็นตุงแล้วก็หมายถึงว่าเอาแบงค์เนี่ย

แล้วก็เอาไปคล้องไว้ที่เสา

เขาก็จะมีสาวเหมือนตุงของภาคเหนือไงคุณ

เขาบอกว่าตุงเพื่อความสิริมงคลด้วย

แล้วก็คาดว่าตุงแบบล้านนานี้ถ้าแล้วเสร็จนะคุณ
จะมีความยาวถึง สองร้อย เมตร

ก็จะส่งมอบให้กับนายนรงศักดิ์โอสธนากร

นามของตัวแทนชาวจังหวัดเชียงราย

ซึ่งคาดว่าคุณตูนและคณะจะวิ่งถึงพื้นที่จังหวัดเชียงรายในช่วงเย็นวันนี้
ล่าสุดทางจังหวัดเชียงรายประดมทั้ง สิบแปด อำเภอได้วงเงินแล้วกว่า สิบ ล้านบาท
และยังคงทยอยมีการบริจาคอยู่อย่างต่อเนื่อง
และจะรวบรวมส่งมอบให้กับคุณตูนด้วย
เช่นเดียวกันอันนี้สิบล้านบาทของจังหวัดนะ

คือเขาก็มีการวาดภาพเป็นวาดภาพลายเส้นเนี่ยนะคะแล้วก็นำไปประมูล

ค่ะทีนี้มีนักธุรกิจซื้อไปสิบล้านบาท
นอกจากนั้นมีของประมูลอื่นอีกนะคะ
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าได้สิบเจ็ดล้านใช่ไหม
กำลังรออยากให้ครบ ยี่สิบ ล้าน
แล้วก็เดี๋ยวจะมอบให้กับคุณตูนในวันที่ยี่สิบหกนี้
แล้วบอกว่าเก้าโมงจะมีพิธีใบสีสู่ขวัญด้วย
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมตอนเช้านะ
แล้วก็ท่านววัชิระเมธีเนี่ย
ก็จะเอารูปปั้นชุดจิตโพธิสัตว
ซึ่งจริงมีแปดชิ้นเอาไปประมูลแล้วเจ็ดชิ้น
ก็ เจ็ด ล้านบาทใช่ไหมรวมกับภาพวาดอีก สิบ ล้านบาทเป็น สิบเจ็ด ล้านบาท
ก็เหลือ๑ชิ้น๑ชิ้นจะมอบให้พี่ตูน

แล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการมอบพวงมาลัยเงิน

ซุ้มประตูชัยถึงวิหารดินด้วย

นี่รวมคร่าวก็เกือบอีก สามสิบ ล้านบาท

ยังไม่รวมกับการประมูลในเพจเก้า
นะฮะทั้งรองเท้าที่มีการประมูลเพิ่มนะครับ
แล้วก็ยังไม่รวมจากประชาชนในจังหวัดต่าง
ทำกิจกรรมคู่ขนานกันไป

และประชาชนที่ค่อยส่งเงินเข้าไป
ในบัญชีของเก้าคนละเก้าเขา
คือสังเกตถ้าดูในเพจที่เขามีการประมวลเงินบริจาคเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยนะคะคุณผู้ชมจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยคาดว่าทะลุแน่นอนละทีเนี้ย
ใช่เพราะนี้ตอนนี้ เก้าร้อยหกสิบหก ล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท
สตางค์ณเวลาเก้านาฬิกาสิบหกนาที

ระยะทาง สองพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก กิโลเมตร
จากทั้งหมด สองหนึ่งเก้าหนึ่ง นะใกล้จะถึงแล้วนะคะ นะครับ
ดังนั้นเราก็เป็นกำลังใจต้องพูดถึงหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนายยกรัฐมนตรีพูดในรายการ

พูดถึงโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศของคุณตูน
และทีมงานอวยพรขอให้ประสบความสำเร็จ
ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ
ที่สำคัญที่นายกพูดถึงนะก็คือขอขอบคุณที่นำความสุข
และรอยยิ้มมาให้คนไทยทั้งประเทศตลอดระยะเวลา สอง เดือน

ขอบคุณที่เป็นสะพานเชื่อมใจคนไทย
ในการมีความรักความสามัคคีเพื่อแผ่แบ่งปัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดเส้นทาง สองพัน กว่ากิโลเมตร
ขอบคุณที่ได้สอนให้คนไทยได้รักสุขภาพจากจุดนี้
ก็อยากจะขอให้คนไทยช่วยกันเก้าคนละเก้าเหมือนกันนะ
แต่จะเป็นการก้าวไปพร้อมกัน

แล้วจะต้องเป็นการก้าวอย่างมั่นคงตลอดไป
นี่เป็นคำพูดของนายยกรัฐมนตรี
ที่ขอขอบคุณคุณตูนและก็โครงการเก้าคนละเก้านั่นเองนะครับ
มันก็เป็นโครงการที่ทำให้เรามีความสุขมาก
เอาจริงไม่เคยคาดคิดว่าโครงการนี้
จะมาถึงจุดที่เชียงราย
เชื่อไหมคนก็อาจจะคิดอย่างนี้
มาจากเบตงไปเชียงราย สองพัน กว่ากิโล
คนเราไม่ใช่ฮีโร่คือไม่ใช่อะไรนะ
เอาง่ายคนถามบอกว่าพี่ตูนพี่ตูนบ้าเปล่า?
แต่ก็พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วนะคะว่าการกระทำของพี่ตูนครั้งนี้
ถือว่ามันเป็นการรวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศเลย

นะคะมีดาราศิลปินบอกว่า
จริงพี่ตูนไม่ใช่มนุษย์แล้วเป็นยอดมนุษย์แล้ว

ไม่ใช่ขอบคุณพี่ตูนคนเดียวทุกคนในคณะ
และใครก็ตามที่ร่วมวิ่งรวมถึงผู้บริจาคและคนไทยทุกคนนะครับ